ทั้งไม้ด่างแล้วก็บอนสีเป็นที่นิยมนะครับ
แล้วก็คนซื้อต้องการหาซื้อราคาก็ค่อนข้างจะสูง
แต่ทีนี้ฮะตามหน้าบ้านเรือนประชาชนที่เขาปลูกเอาไว้ในกระถางแบบนี้
ปรากฏว่าคุณพอตอนเช้าตื่นมาดูหน้าบ้าน
เหลือแต่กระถางไม้ด่างกระบอนสีหายไปแล้ว

เนี่ยเสร็จโจรเลยโจรเนี่ยโหมาเลือกเอาไม้ด่างเอาบอนสี
ไปจากหน้าบ้านของชาวบ้านที่เขาปลูกไว้คุณ
และบางบ้านนะคุณนะปลูกไว้สามสิบกระถาง
หายไปทั้งสามสิบกระถางเลย
เหลือแต่กระถางไว้ให้ดูต่างหน้านะฮะ
นี่กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเป็นชายน่าจะยังวัยรุ่นอยู่นะคุณ

เสื้อยืดสีขาวกางเกงสีดำแล้วก็ใช้เสื้อคลุมหัว
ปิดบังใบหน้าบุกเข้ามากลางดึกแล้วครับ
แล้วก็ไม่ยกไปทั้งกระถางคุณ
พวกนี้มาเอาแต่ต้นคือถอนไปเลย
ถอนต้นบอนสีแล้วก็ไม้ด่างนะฮะ
โดยนางสาวชนทิชาเสถียรพงศ์หรือว่าคุณน้อยอายุสามสิบเจ็ดปีเนี่ย

หมู่สองตำบลทุ่งกระบืออำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
แล้วก็พร้อมด้วยชาวบ้านอีกหลายสิบคนเนี่ย
บอกว่านี่มีหลักฐานชัดเจนเลย
ภาพจากกล้องวงจรปิดเอาไปเปิดเผยเอาเป็นหลักฐานแจ้งความได้เลยนะครับ
บอกว่าคนร้ายตระเวนขโมยบอนสีไม้ด่างพันไม้สวยงาม
ซึ่งบ้านแถวนี้นิยมปลูกกัน และอย่างในช่วงนี้มีราคาสูง ต้นละประมาณ ห้าร้อย หรือว่าสูงๆเนี่ยก็เป็นหมื่นเลยนะคุณนะ คนร้ายเนี่ยบุกมาก่อเหตุกลาง
ดึกแล้วครับตามบ้านเรือนชาวบ้านมีผู้เสียหายเนี่ยโอ้โห ถูกโจรเนี่ยมาขโมยไม้ด่างขโมยบอนสีเนี่ยสามสิบหลังคุณ

รวมมูลค่าแล้วนะมีทั้งต้นสวยเลย
ต้นถูกต้นแพงบ้างสามแสนบาท

คนร้ายบุกมาขโมยต้นไม้สองครั้งแล้วนะ
ครั้งแรกช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ตอนนั้นก็โอ้โหยังไม่ได้คิดอะไรมากนะฮะ
ส่วนใหญ่ที่ถูกขโมยไปก็คือต้นบอนสีหรือว่าฮกหลงนะฮะ

บอกโอ้โหมันช้ำใจนะคุณ
คือไม่ได้คิดถึงเรื่องราคาหรืออะไรแล้วนะคุณนะ
แต่กว่ามันจะโตออกใบได้แต่ละใบ

ใช่ค่ะรักเหมือนลูกเหมือน

ค่อยเลี้ยงค่อยดูค่อยลดน้ำไปทุกวันทุกวัน
ปุ๋ยแบบนี้อยู่มันมาถอนไปเลย

มันไม่มีราคาอะไรแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจอะค่ะ
แล้วได้ไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจ แจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ว่า คือไม่คืบหน้าอะไรเลยอะค่ะ คือผ่านมาเดือนนึงแล้วก็
ตำรวจก็ยังนิ่งเฉยอยู่เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ
แถวนี้การลักขโมยระบาดรุนแรงแค่ไหนหลายบ้าน
แรงมากค่ะแทบทุกบ้านที่มีต้นไม้ที่มีบอนเลยค่ะ
คือโดนโดนกันทุกบ้านเลยในในเฉพาะในระแวกบ้านนี้ค่ะ
โอ้โหคุณเข้าใจความรู้สึกเลยแล้วอย่างนี้คือจะทำยังไง
ตกเย็นทีก็ยกกระถางเข้าในบ้านล็อกกุญแจอย่างนี้เหรอ

มันไม่ไหวนะมันไม่ต้องถึงขนาดนั้นไหม
เออแต่มันมาถึงยุคที่ต้องทำแบบนี้แล้วเหรอฮะ
คือถ้าคนปลูกต้นไม้คนรักต้นไม้บางคนนะ
เขาก็ไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องปลูกไปขายใช่ไหม
ก็ไม่ได้คิดถึงมูลค่าหรือคุณค่าของเขา
ไม่ได้คิดถึงมูลค่าแต่คิดถึงแค่คุณค่า

ทางใจกว่าฉันจะปลูกมาได้นะ
จะราคากี่บาทก็ว่าไปแต่ฉันเนี่ย
มันมีคุณค่าทางใจมากกว่ามูลค่านี้อีกนะฮะ
ทีนี้ไปดูบ้านชาวบ้านอีกหลังหนึ่ง
บ้านนี้นะถูกถอนไปทั้งหมด ยี่สิบแปด ต้นคุณ
บ้านของคุณสำรวยมักอ่านนะฮะ
ก็บอกว่าบ้านเธอและบ้านแม่อยู่ติดกัน
กระถางต้นไม้เอาปลูกต้นไม้ไว้หลังบ้าน
ทุกเช้าจะตื่นมาดูให้สดชื่น

วันนี้มันแตกใบแตกกิ่งออกมาหรือยัง
ปรากฏว่ามีวันหนึ่งตื่นมาดู
โอ้โหเจอแต่กระถางเปล่ายี่สิบแปดกระถางนะฮะ
ล่าสุดโดนไปรอบสองโดนไปอีกสองต้น
ตอนนี้เหลือต้นไม้ไว้ไม่กี่ต้นแล้วนะฮะ

ไว้ในบ้านนะคุณไว้ในบ้านหมดแล้ว
แล้วก็ยกออกมาตากแดดรดน้ำบ้างนะฮะ
รอบแรกที่ถูกขโมยไป ยี่สิบแปด ต้นเนี่ยนะฮะ

เป็นต้นไม้ราคาค่อนข้างสูงเพราะใบสวยนะฮะ
แต่ตอนนั้นซื้อมาเลี้ยงดูเล่นแค่นั้นเอง

เช่นต้นมิ่งมงคลต้นทรัพย์ทวีโชค
ต้นนางไหมแล้วก็ต้นไก่ราชาวดีนะฮะ
ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าอยากให้ตำรวจทำงานเต็มที่หน่อย

อย่าเห็นว่าเป็นสิ่งที่ขโมยไปอาจจะเล็กน้อยหรือเปล่า

นี่เห็นสายเขียวอย่างคุณสืบสกุลเล่าคุณก็รักต้นไม้

ไม่ครับผมก็อยู่ในบ้านปลูกในบ้านยังไม่มีโจรมีขโมย
แต่อย่างนี้ชาวบ้านเขาปลูกไว้มันไม่รู้จะทำยังไงดีคุณ
อยู่เอาโซ่คล้องกับกระถางทุกกระถางมันก็ไม่ใช่นะ

อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายได้เร็วนะคะ